รวมไปถึงลุ้นฉากฟินว่าจะมีฉากจูบ
แบบว่าพริ้มใจให้ได้ติดตามกันอีกหรือเปล่านะคะ
บอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นที่งานชุกมาก
เฟิร์มมาแล้วนะคะว่าซีรีส์ที่ถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะมีฉากจูบให้ได้ฟินกันแน่นอนค่ะ

จีนเนี่ยเห็นบอกว่าดังมากจนแบบมีป้ายบิลบอร์ดเราแล้วเหรอคะ ก็
ก็ที่จริงก็ตอนนี้เหมือนซีรีส์เรากำลังแบบว่าออนอยู่ด้วยครับ
ก็มีแฟนที่แบบว่าเพิ่มมากขึ้น

เพราะที่ไทเปย์เขาจะมีแบบชาวเก้งกวางพี่เยอะอะไรอย่างนี้
เขาชื่นชอบเยอะรู้สึกไงบ้างคะ ดีค่ะ
ดีครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็ไม่รู้มาก่อนเ
ถ้าสมมุติไม่มีซีรีส์อย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีคนแบบนี้อยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามอะไรอย่างนี้ครับ

มีแน่นอนครับพี่นัทต้องไปดูในในซีรีส์นะครับ
ว่าจะมีจูบเยอะหรือน้อยขนาดไหน
จูบก่อนแล้วจังหวะหลังจะเป็นตบ

จูบมีแน่นะจ๊ะรอดูได้